ส่วนเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

หลังจากที่เครื่องบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเครื่องยนต์ขัดข้อง
ตกที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ทำให้นักบินสองนายเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แสดงความเสียใจต่อสองครอบครัวนักบิน

บอกว่าเครื่องบินสภาพมันเก่าใช้งานมาอย่างโชคโชนด้วยนะคะ
เหตุการณ์ย้ำว่าเกิดขึ้นเก้านาฬิกาสามสิบนาที
สีขาวเขียวสังกัดกรมฝนหลวงและการบินเกษตรหมายเลข หนึ่งเก้า
ตกที่บริเวณเขาสามชั้นอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ขณะที่ปฏิบัติภารกิจฝึกบินค่ะ
ทำให้นักบินเสียชีวิตทันทีสองนาย
ทราบชื่อคือร้อยเอกตรินอมรนันเป็นครูฝึกบิน
และนายสุขสรรค์จงเสถียรธรรมเป็นนักบินใหม่ค่ะ
ชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณจุดเกิดเหตุ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะบอกว่าช่วงนั้น
กำลังถอนผักชีอยู่กำลังฉีดยาค่าย่าอยู่
ช่วงนั้นฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วตามมาด้วยเสียงระเบิดหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นชาวบ้านคนนี้มั่นใจเลยว่าเป็นเสียงเครื่องบินตก
ฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ ตรงเนี้ยอ่าทำอะไรอยู่ทำอะไร ทำผักชีอยู่เนาะ ก็ทอดผักชีอยู่ค่ะ ต่อผักชีอยู่แล้วก็คนงานฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่

โดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีและร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วย
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนักบินทั้งสองนายนะคะ
จากนี้ระบุจากการตรวจสอบเบื้องต้นเกิดจากเครื่องยนต์มันขัดข้อง
เพราะว่าเครื่องบินนี้เก่าแล้วมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปี
โดยเฉพาะรุ่นที่เกิดอุบัติเหตุมีอยู่ตอนนี้สิบลำ
หลังจากนี้จะต้องมีการเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลไปซ่อมแซมเพิ่มเติมนะคะ
และยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวนักบินที่เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ ก็จะนำเสนอเรียนท่านนายกและคอรมอว่า ภาร
กิจของกรมฝนหลวงเนี่ยขึ้นบินตลอดทุกวันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย มันสมควรหรือยังที่จะต้องมา เปลี่ยน
ในส่วนของเครื่องบินตรงนี้เนี่ยเพื่อรัก
ษาความปลอดภัยของนักบินซึ่งวันนี้ก็มีน้อยเต็มทีนะครับ
เพราะว่า ค่าตอบแทนที่เราให้เขาเนี่ยมันสู้เอกชนไม่ได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมาทบทวนตรงนี้
อกจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากรัฐมนตรีช่วยค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐระบุว่าฝูงบินเครื่องบินฝนหลวงรุ่นนี้
ลำนี้เฉพาะลำที่ตกเนี่ยนะคะมีอายุการใช้งานยี่สิบเอ็ดปีแล้วคุณ
โดยกรมฝนหลวงมีเครื่องบินรุ่นนี้ถึงเก้าลำ

และที่ผ่านมาได้ผ่านปฏิบัติการแก้ปัญหาภัยแรง
ทำให้มีการใช้งานที่ค่อนข้างหนัก
อย่างที่รัฐมนตรีบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ช่วงที่มีฝนแรงขึ้นบินทุกวันเลย
แม้ว่าจะซ่อมแซมจะบำรุงตลอดเวลา

มีระเบียบการจ่ายเงินชดเชย
ให้กับผู้เสียชีวิตรายละ หนึ่งแสนห้าพัน บาท
แต่เห็นว่าอันนี้น้อยเกินไป
ส่วนตัวก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยบอกว่าก็พร้อมเพื่อนข้าราชการ
เดี๋ยวจะหาเงินเยียวยาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ต่อไป

เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางท้องถนน

ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ